คุณผู้ชมค่ะด้านหลังนี้บ้างไฟตกค่ะ
ไม่ได้อยู่ในงานบุญบ้างไฟแล้วแบบอยู่ดีบ้างไฟร่วงขึ้นมานะ
บ้านนั้นน่ะเขาจัดงานผูกแขนรับขวัญอยู่
เพราะว่าลูกชายที่บ้านเขาเกิดอุบัติเหตุ
แล้วจังหวะนั้นภาพนี้น่ากลัวมากบึ้มหน้าบ้านค่ะ

มันอารมณ์เหมือนขี่ปนาวุฒิมาลงหน้าบ้านเลยนะเ
ใช่ไง คือตอนแรกอะคนเขาไปยืนดูเขาเห็นแล้วแหละแล้วเขาเหมือนกับจังหวะจะถอยแต่ว่าไม่ทันอะ โอ้โห
คุณผู้ชม ถ้าลงตรงคนน่ะ และอันนี้มันเฉียวหัวแต่คำว่าเฉียวหัวเนี่ย
มันก็ใกล้มากอยู่ดีอะพี่เบิร์ต
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงเย็นนะ
เมื่อวันอังคารเนี่ยอยู่ที่ตำบลพระเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ตอนนั้นน่ะคุณลุงคุณลุงพรมมา ยืนอยู่หน้าบ้านญาติ
แงนมองมองท้องฟ้าก็เห็นบ้างไฟแหละ

พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วโอ้โห ใช่ลุงตะโกนบอกนะบอกบั้งไฟมา แบบนี้เลย

บึ้มอยู่ตรงหน้าบ้านขวัญกระเจิงอีกรอบ
ใช่ไงก็ถึงบอกว่าต้องทำพิธีเรียกขวัญใหม่แล้ว
เจ็บกันตั้งหลายคนลุงบ้างลุงพรมมาแกก็โดนเหมือนกันค่ะกระเด็นใส่ขานี่นี่
อันนี้เย็บสามเข็มนะเนี่ยหนีไม่ทันน่ะมอเตอร์ไซค์มันขวางอยู่ตรงนั้นน่ะลุงจะวิ่งไปไม่ทันจริงค่ะ อืม โอ้นี่โดนสะเก็ดนะ เนี่ยมือมันโล่งนะ ครับ หมายถึงว่าพ่อได้แล่นหนีบ่ แล่นแล้วมันระเบิด มันลงมานี่ตุ้มพ่อก็แล่นเลย เห็นมันวืดวืดลงมาห่วยมันบ่แม่
นี่ค่ะแล้วบ้านงานนั้นเป็นยังไงบ้างที่เขาจัดพิธีผูกขวัญน่ะ
บ้านก็โอ้โหกระจกแตก

มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันค่ะก็โดนไปเหมือนกัน
ฝั่งนี้ตรงนี้ก็ร้าวมอเตอร์ไซค์ก็เสียหายนะคะ
ทีนี้ทางแม่ของของลูกชายที่เขาประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะ
แม่บอกว่ากำลังจัดพิธีผูกแขนเรียกขวัญให้กับลูกอยู่เลย
งานเช้างานเที่ยงเอาราบรื่นตอนเย็นนั่นแหละ
บ้างไฟตกลงมาใส่สะเก็ดแตกกระจาย

แล้วบ้างไฟแสนเนี่ยนะคือเขาไม่ได้จุดที่หมู่บ้านนี้นะจ๊ะ
มันจุดที่อีกหมู่บ้านนึงนี่แม่มาชี้ให้ดูเลย
รอยที่รถแม่โอ้โหนี่ต้องไปทำสีเลยนะ
ตรงฝั่งนี้ค่ะมันเป็นรอยที่โดนแบบสะเก็ดของบ้างไฟอะ
ไฟแสนที่จุดมาจากอีกหมู่บ้านห่างไปสองโลคุณผู้ชม
แล้วทำยังไงอะทีนี้ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
เวลาที่เขาจัดงานบ้างไฟนะเขาจะมีการประกัน
เจ้าหน้าที่ประกันภัยของงานบ้างไฟแหละ
คือคือต้องทำประกันเอาไว้เผื่อว่ามันไปตก
ใส่คนใส่บ้านใส่สิ่งของแล้วมันเสียหาย

เดี๋ยวเอาไปทำเรื่องแล้วก็เบิกเงินชดใช้ค่าเสียหายนะคะ

มอเตอร์ไซค์ที่โอ้ยดูฝั่งนี้ดิเห็นไหม โอ้โห